กับครอบครัวของคุณเชนธนาไตร
แล้วก็บรรดาพี่น้องนะคะ
ภาพมาแบบใส่ชุดไทยสวยงามแบบนี้เลยนะ
ทั้งพี่เชนแล้วก็คุณเจมส์ภรรยาคนสวย

แล้วก็ทีมงานแต่งกายด้วยผ้าไหมพื้นเมืองค่ะ
เขาตั้งใจเดินทางไปทำบุญถวายหลวงพ่อสำเร็จ
พระมหาจักรพรรดิถวายให้วัดพระธาตุหนองหยิบค่ะ
อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
นี้นะพี่เชนบอกมาว่าเป็นองค์ที่สามแล้วค่ะ
เป็นองค์เสมือนของที่บ้านของครอบครัวภูโชคอนันต์เนี่ยนะคะ

ใครที่แวะเวียนไปเที่ยวที่จังหวัดน่านหรือว่าเป็นคนพื้นถิ่นที่นั่นอยู่แล้วนี่นะ
อยากจะให้ไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จองค์นี้ด้วย
เพราะว่าพี่เชนเชื่อเหลือเกินว่าจะสำเร็จทุกอย่าง
ดั่งใจหวังชนะทุกสิ่งสุขสมหวังทุกเรื่องไปค่ะ
เพราะว่าตัวพี่เชนเองแล้วก็ครอบครัวมีความศรัทธาท่านมากเลย
แล้วก็เคยขอมาแล้วได้สมดั่งใจมาแล้วด้วยค่ะ
จากจังหวัดน่านกับครอบครัวพี่เชนไปต่อกันที่จังหวัดอายุทยากันบ้างดีกว่าค่ะ
เมื่อวานนี้ตลกชื่อดังแป้งฝุ่นปายุทธ์
เขาได้เดินทางไปกราบไหว้รือศรีพรหมเมษค่ะ
แล้วก็อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อำเภอบางไซพระนครศรีอยุธยา
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
แล้วก็ยังได้วัตถุมงคลมาเป็นหลวงพ่อสีเงินองค์นี้กลับไปด้วย
คุณผู้ชมคงสวยเลยนะนำไปบูชาต่อที่บ้านค่ะ
แล้วก็แหมรู้ใจแฟนบันเทิงไทยรัฐจุดทูปมาเลยตัวเลขโชคลาภให้มาฝากกันนะฮะ
ได้เลขอะไรนั้นอุ้ยร้อนมือนิดหนึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ

หรือว่าใครจะมองเลขเจ็ดเป็นเลขเก้าหรือเลขหนึ่งอะไรก็ว่า
กันไปแต่พี่เขาบอกฝากบอกมาแบบนี้นะคะ
ดิฉันชอบชื่อเขานะคนเราต้องแบบให้กำลังใจตัวเอง
สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยในชื่อเขาใช้เลยนะดอกจักรตลกชื่อดัง
แป้งฝุ่นปายุทธ์
คุณชอบฉายาเขาหรือชื่อเขาให้พูดอีกที
ชอบทุกอย่างที่เป็นพี่เขาเขาแสดงอารมณ์ดีมาก

ใช่ค่ะแต่ว่าที่แน่สองศูนย์เจ็ดนะคะ